ฮากันบ้างดีกว่านะคะเดอร์ทอยหายไปสองปี
ล่าสุดเนี่ยกับซิงเกิ้ลใหม่มาแล้วนะจ๊ะ
กับเพลงที่มีชื่อว่าอาหมวยหาย
ตรงความแปลกแหวกแนวและฮาสุดเลย
คือนักข่าวเนี่ยนะถามว่าเอ้ยทอยหายไปสองปีเนี่ย

เออยังไงต่อ
ยากไปยากไปส่วนเรื่องเติมเกมสี่ล้าน
คือมันช่วงโควิดไงไม่ได้โชว์ไง
ไม่แต่ว่านางก็แลกไอเทมได้อยู่

แต่ว่าถึงเล่นเกมไปเติมเงินไปสี่ล้าน
แต่ว่าก็แบ่งเงินเอาเงินไปลงทุนเหมือนกัน
ตอนนี้ลงทุนอะไรอสังหาริมทรัพย์ไปเลย เออ โอ้โห รวยแล้วนะ

แค่อยากแข็งแรงครับเพราะว่าจะได้ ไม่ป่วย
ผมวิดพื้นมันจะมีท่าวิดพื้น

ประมาณสองทีผมก็พักก่อนพักก่อน
ใช่ผมเก็บเงินแล้วก็ ลงทุนเป็นพวกแบบอสังหาอะไรอย่างนี้ครับ
พวก สกุลเงินดิจิทัลอะไรพวกเนี้ยเออ
หลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบ มันเป็นการใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยอะไรอย่างนี้
แต่จริงมันต่อเติมความสุขในชีวิต
ไม่เสียดายครับย้อนกลับไปก็จะเติม
จากสี่บาทเหลือเท่าไหร่ดีทอย จากสี่บาท

มัน เพิ่มเพิ่มไปเท่าตัวเลยไหม

หลักล้านใช้คำว่ากลัวมันแบบเยอะไป
ก็เลยใช้คำว่าบาทจากสี่บาทก็เป็นแบบสิบบาท

คุณคิดว่าเขามีตังค์เยอะกว่านั้นเท่าไหร่

เพราะถ้าขนาดเล่นเกมสี่ล้านยังเล่นได้อะ

นำเสนอข่าวไปภาษีจะเข้านางหรือเปล่า ต้นปี